ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้เขามาขโมยเงินผ้าป่า

แล้วดูสิกล้องวงจรปิดจับภาพได้ขนาดนี้

คงจะเป็นสามีภรรยากันนั่นแหละขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย

อะทำทีเข้ามาในร้านซื้อของ

วนเวียนอยู่ใกล้กับต้นผ้าป่านั่นแหละค่ะ

กล้องเนี่ยจับภาพได้เลยนะ

หลังจากนั้นก็มีตามมาอีกค่ะคุณผู้ชม คือยกมือพนมขอพรก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นพอหยิบตังมาปุ๊บอะยังไงต่อล่ะ

อันนี้คือเอาจริงคนผ่านไปผ่านมาแว๊บก็จะคิดว่าเอ๊ะเขาทำบุญน่ะ

นี่ยื่นให้ฝ่ายหญิงค่ะหลังจากนั้นค่ะคือเขาก็อยู่อย่างนี้นะไม่ได้เร่งรีบอะไรนะ

แต่อย่างที่บอกไงถ้าเกิดคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะยกมือไหว้คนก็เข้าใจว่าเขาก็คงจะทำบุญนั่นแหละ
ซึ่งท้ายที่สุดเอาตังค์ไปหลายบาทเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์อะผู้หญิงก็ขึ้นไปด้วย แล้วก็ขี่หนีไปทำแบบเป็นมืออาชีพอะ
พระปิ่นห้าซอยเอกชัยร้อยเก้าที่บางบอนเนี่ยนะ
ทางวัดเนี่ยเขาจะมีการจัดงานประจำปี

คือเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
ถามว่าตอนนี้มีใครไปแจ้งความกับตำรวจหรือยังเขาบอกว่ายัง
ที่ไม่แจ้งความเพราะอะไรอยากให้โอกาส ครับ
คนที่ก่อเหตุสามีภรรยาคู่นี้ถ้าได้ดูข่าวตัวเองอยู่ผ่านทางไทยรัฐทีวี
แล้วรู้ว่าฉันเอาเงินไปอยากให้เอาเงินมาคืน
เพราะว่าเงินนี้เป็นเงินที่ชาวบ้านเขาร่วมกันทำบุญนะคะ
เออเอาคุณผู้ชมเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เอาจริงนะ
มันเคยมีเราก็เคยเล่าบางคนก็แต่งตัวคล้ายพระ
อ้างกับเจ้าของร้านที่มีการตั้งต้นผ้าป่าไว้ว่าเป็นพระที่วัดบางบอน
แล้วก็ยกต้นผ้าป่าไปทั้งต้นก็มีแต่กรณีนี้
ไม่ได้แต่งตัวคล้ายพระอะไรมาแบบนี้เลยเหมือนจะทำบุญ
แต่สุดท้ายเงินนั้นไม่ได้ทำบุญแต่หยิบเงินทำบุญของชาวบ้านไปค่ะ
รู้ตัวแล้วรีบเอามาคืนนะยังให้โอกาสอยู่ยังไม่แจ้งตำรวจนะคะ
สงสัยจะไม่เห็นกล้องวงจรปิดนะฮะ